มาดูข่าวเครียดข่าวนี้กันบ้างนะครับ
กรณีลวงเมียเพื่อนไปข่มขืนแล้วฆ่านะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพของหญิงสาววัยสิบแปดปี
ถูกฆ่าหมกป่ากกสภาพเปลือยท่อนล่างนะครับ
และปรากฏว่าสืบสวนไปสืบสวนมา

เป็นเพื่อนกับสามีของผู้หญิงคนนี้

ถือว่าเป็นการลวงเมียเพื่อนไปข่มขืนแล้วก็ฆ่านะครับ
จากเหตุพบศพนางสาวปริศนาอายุสิบแปดปี
สวมชุดนอนลายเป็ดสีเหลืองท่อนล่างเปลือย
แล้วก็ใบหน้าคว่ำจมน้ำอยู่ในป่ากก
ท้ายซอยสุวินทวง๒๔เขตมีนบุรีกรุงเทพมนคร
แล้วก็ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายยุติพงศ์สุขเจริญอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งขณะจับกลุ่มนายยุติพงศ์มีบาดแผลบวมปูดบนใบหน้า
จากการถูกญาติของผู้ตายบรุมประชาธรรม
เจ้าหน้าที่เร่งทำการปฐมพยาบาลนำตัวนายยุติพงศ์
หรือว่าตอนนี้หลายคนเรียกว่าไอดอนส่งโรงพยาบาลนวมินเก้า
เรื่องราวนี้มันมีความสลับซับซ้อนเพราะว่าตัวผู้ต้องหาเอง
หลอกลวงทั้งผู้ตายแล้วก็หลอกลวงทั้งสามีผู้ตายด้วย
สามีผู้ตายคือนายธวัชชัยอายุสิบเก้าปี
เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังว่าก่อนเกิดเหตุนั้น
นายยุติพงศ์ผู้ต้องหาหลอกลวงนางสาวปริศนาออกจากบ้าน
โดยอ้างว่านายธวัชชัยหรือว่าสามีของนางสาวปริศนา
เมาไม่ได้สติอยากให้ปริศนาไปช่วยพาสามีกลับบ้านหน่อย
ทั้งที่ความจริงแล้วนะนายธวัชชัยสามีของนางสาวปริศนา
ยังทำงานอยู่เลยยังไม่เลิกงานนะ
แต่ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ไว้ใจทีนี้นะครับนางสาวปริศนา
ซึ่งเป็นภรรยาของนายธวัชชัยก็เป็นห่วงนายธวัชชัย
กินเหล้าเมาไม้อยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ตีสี่ตีห้าแล้ว
นายยุติพงศ์มารับนางสาวปริศนาออกมาจากบ้านเพื่อมาตามหาสามี
นางสาวปริศนาก็เลยยอมออกมาจากบ้านพร้อมกับนายยุติพงศ์ตอนประมาณตีสี่
แต่หลังจากนั้นนะครับผ่านไปเกือบชั่วโมงนายยุติพงศ์โทรมาหานายธวัชชัย
นี่เมื่อกี้หลอกลวงนางสาวปริศนาออกจากบ้านแล้วนะ
แล้วเอาไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายเรียบร้อยแล้วนะ
หลังจากนั้นนะฮะทำทีทำท่าว่าไม่มีอะไรแต่โทรมาหานายยุติพงศ์ และ
ขออภัยนายยุติพงศ์โทรมาหานายธวัชชัย
แล้วก็บอกกับนายธนวัชชัยว่าเขาถูกกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนรุมทำร้าย
เพื่อนมาช่วยเราหน่อย นายธวัชชัยเนี่ยก็รีบตามมายังจุดที่เกิดเหตุ
มาเห็นนายยุติพงศ์นะฮะล้มอยู่กลางถนนถูกรถจักรยานยนต์ทับ
ก็ถามถึงเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
นายยุติพงศ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนทำร้าย
ส่วนนางสาวปริศนาเนี่ยเมื่อกี้มากับเขาวิ่งหนีไปท้ายซอยแล้ว
ไปตามหากันหน่อย หลอกลวงนายธวัชชัย สามีของนางสาวปริศนาแบบนี้
ทีนี้แหละครับนายธวัชชัยพร้อมกับญาติ
ก็ออกตามหานางสาวปริศนา
ไปพบเจอรองเท้าแตะของนางสาวปริศนาหนึ่งข้าง
ตามหากันทั้งวันแล้วครับกระทั่งถึงห้าทุ่ม

แมวดำตัวนี้คุณคือมันวิ่งเข้าไปในพงหญ้า
ใกล้จุดที่พบรองเท้าแตะ

จนกระทั่งนายธวัชชัยสามีของนางสาวปริศนา

ไปเจอศพนางสาวปริศนาจนได้

ฟังเสียงของนายธวัชชัยสามีของผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะครับ

ว่าผมเมาอยู่ที่ปั๊ม
ทั้งที่ตัวตัวผมเองผมไม่ได้เมาผม

แล้วเมียผมก็เป็นคนที่ว่าเขารักผม
เมียผมก็ดันเชื่อว่าออกไปกับมัน
แล้วมันก็แล้วมันก็

อยู่ไหนเนี่ยมีเรื่องอยู่ในซอยอยู่อยู่ในซอย
คือหลังจากที่นายธวัชชัยไปเจอศพเมียแล้ว
ของนางสาวปริศนาผู้ตายไปเจอศพของนางสาวปริศนาแล้ว
ทีนี้ก็ต้องไปตามหาบังดอนนายยุติพงศ์ที่บ้านกันเลย
ทางนายธวัชชัยและทางญาติก็ไปตามที่บ้าน
ปรากฏว่าบังดอนนอนหลับพักผ่อนอยู่
ญาติของผู้ตายก็เลยลากตัวมาเลยนะมายังจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ซักไซส์ไล่เลียงบอกแกฆ่าหรือเปล่า

แล้วก็เลยถูกรุมประชาธรรมตำรวจเข้ามาระงับเหตุ
แล้วก็นำตัวของบังดอนผู้ต้องหาไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยก่อนหน้านี้นะครับ
ขณะที่นางสาวรจนาอายุสิบแปดปีภรรยาของนายยุติพงศ

รับว่าในครั้งแรกคือเธอเชื่อในสิ่งที่สามีของเธอเล่าให้ฟัง
เพราะว่าสามีของเธอเล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวนางสาวปริศนาโทรมาหาสามีของเธอ
บอกว่าหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าว
เพราะว่านายธวัชชัยยังไม่กลับบ้าน

และในฐานะที่เป็นเพื่อนกันบังดอนก็เลยเป็นห่วง
ก็เลยไปรับนางสาวปริศนาที่บ้าน

บอกเมียไว้แบบนั้นว่าเราก็ไม่มีอะไรกัน
นางสาวรจนาก็ถามผัวนะถามบังดอนว่า
ตกลงมันมีอะไรซับซ้อนหรือเปล่า

ฉันจะฆ่าน้องสาวได้ยังไง
ก็พูดไปแบบนี้เหมือนคนเล่าเหตุการณ์ปกติเลย
เมียบังดอนนะตอนแรกบอกโอ้โหก็เชื่อคำสามี
ไม่คิดว่าสามีจะฆ่าใครได้
ฟังเสียงเมียบังดอนหน่อย คนอื่นเขาบอกหนูมาแล้วว่ามันเป็นคนทำแล้วมันก็คนอื่นเขาก็พูดแล้วว่ามันแบบ มันเป็นคนฆ่ามันยอมรับเองมันก็ต้องมันก็ต้องเป็นมันแล้วแหละ มันก็ไม่มีคนอื่นหรอก หนูก็ไม่เชื่อแล้วแหละพี่เพราะว่ามันยืนยันมาขนาดนี้แล้วหลายๆปากจะสู้ปากเดียวได้ไง
แบบว่ามันมันเหมือนว่ามันมันแต่งเรื่องขึ้นมาเอง สุดท้ายนางสาวรจนาเมียผู้ต้องหาเนี่ยก็ก็ต้องยอมรับแหละว่า ผัวเนี่ยไปฆ่าคนจริง เพราะตัวบังดอนหรือตัวผู้ต้องหาเองค่ะ อืม
ก็ให้การรับสารภาพแล้วนะ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูมิกับการสนมีนบุรี

สรุปแล้วนะฮะบังร้อนผู้ต้องหารับสารภาพ

เพราะสามีเนี่ยเมานะครับและผู้ตายก็เชื่อ
ก็นั่งรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายผู้ต้องหามา
จากนั้นผู้ต้องหาก็ขี่รถจักรยานยนต์

ลงมือก่อเหตุข่มขืนนางสาวปริศนา
สำเร็จความไคร้ก่อนที่จะบีบคอ
แล้วก็จับศีรษะของนางสาวปริศนา
กดน้ำจนเสียชีวิตนะครับ

ก็พบว่านายยุติพงศ์ผู้ต้องหา
เป็นผู้ลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่ตำรวจจะต้องมีการสืบสวนต่อไป
ว่ามีผู้ร่วมลงมือก่อเหตุในครั้งนี้

มีวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนทำร้ายร่างกายเขาอะไรเนี่ย

สามารถถามตอบได้แล้ว

เขียวช้ำตาปิดจากการถูกรุมประชาธรรม

แล้วก็นำตัวส่งฟ้องฝากขังได้เมื่อไหร่
หากแพทย์อนุญาตจะย้ายไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลราชธรรมทันทีนะครับ

เขาก็ชอบนางสาวปริศนามานานแล้วเหมือนกัน